คลั่งขนาดไหนถึงทำร้ายแม่แท้กับเมียที่กำลังท้องเก้าเดือนอยู่ได้นะคะ
ที่สพสพเมืองนครศรีธรรมราชค่ะได้รับแจ้งเหตุมาว่ามีชายคลุมคลั่งอารวาส
ทำร้ายแม่แล้วก็ภรรยาของตัวเองนะคะเจ้าหน้าที่ก็เลยรีบลงพื้นที่ไปค่ะ
อยู่ในซอยประตูขาวสองนะคะถนนพัฒนาการคูขวางในตำบลคลัง
ไปถึงเนี่ยลักษณะบ้านเป็นบ้านสองชั้นหลังใหญ่เลยมีรั้วรอบขอบชิดด้วย
คนในบ้านนี่แหละเป็นคนแจ้งกับตำรวจว่าคนคลุ้มคลั่งคือนายอดีศักดิ์สุพงศ์อายุ สามสิบห้า ปี
เป็นลูกชายของนางพันธิพาจากขุมมณีเจ้าของบ้านแล้วก็เป็นเจ้าของกิจการโรงเชือดไก่สดและค้าส่งไก่สดด้วย
ตอนเข้าไปในบ้านเนี่ยภาพที่ตำรวจเห็นคือนายอดีศักดิ์กำลังทุบตีแม่อยู่นะคะ
แล้วก็ทุบตีภรรยาของตัวเองวัยยี่สิบแปดปีที่ตั้งท้องได้เก้าเดือนค่ะ
คว่างปลาทำลายข้าวของอยู่ชั้นล่างคลุ้มคลั่งหนักมาก
พอนายอดีศักดิ์หันมาเห็นตำรวจเท่านั้นแหละค่ะวิ่งไปหลบอยู่บนห้องชั้นสองเนี่ย
ตำรวจก็ขึ้นไปพยายามจะเกลี้ยกล่อมนะเพราะเขาปิดประตูล็อกห้อง
สุดท้ายไม่เป็นผลแม่ก็เลยยอมบอกเอาคุณตำรวจพังห้องเข้าไปเลยค่ะ
ก็เลยพังมาแล้วก็ไปรวบตัวได้นะคะ รวบตัวได้พร้อมของกลางเป็นกัญชาอัดแห้ง
กัญชาแห้งอัดแท่งนะคะน้ำหนัก เจ็ดจุดห้าหก กรัม
มีอุปกรณ์การเสพกัญชาและอุปกรณ์การเสพยาบ้าด้วยค่ะ
ตอนรวบตัวได้นายอดีศักดิ์ก็มีท่าทีที่อ่อนลงแล้วก็ผ่อนคลายมากขึ้น
ไปหนึ่งชั่วโมงถึงจะคุยกันได้รู้เรื่องนะคะครับยอมรับสารภาพบอกว่าเสพยาบ้าเข้าไปแล้วดูดกัญชาตามด้วย
โอ้โห คราวนี้เขาบอกสติแตกเลยค่ะ คุมอะไรไม่ได้ควบคุมอะไรไม่ได้เลยนะคะ
ตำรวจก็นำตัวไปดำเนินคดีที่สพเมืองนครศรีธรรมราชแถมก่อนหน้านี้หกเดือนก่อนค่ะ
นายอดีศักดิ์คนนี้เคยถูกจับคดีมียาเสพติดไว้ในครอบครองแล้ว
ถูกจำคุกตัดสินจำคุก๑ปีเก้าเดือน
แต่สารสั่งรออาญาสองปีแล้วก็ให้ควบคุมความประพฤตินะคะ
สงสัยน่าจะไม่ได้รอลงอาญาแล้วล่ะ
อ่า นี่จะเป็นพ่อคนอยู่แล้วนะ